ล่าสุดกระทรวงการคลังเตรียมเสนอครม.ตั้งคณะกรรมการดิจิตอลวอลเล็ต

ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
ล่าสุดวันนี้มีการประชุมร่วมกันกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
กับเรื่องของกรอบการทำงานแล้วก็การใช้งานต่างวิธีการต่าง
รวมแล้วถึงเวลาด้วยว่าจะทำตอนไหนจะดำเนินการอย่างไร
แล้วก็สามารถที่จะเริ่มโครงการได้เมื่อไหร่ก็เบื้องต้นน่าจะ
สักประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ
โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะเดี๋ยวจะมีการเสนอในสัปดาห์หน้า
ก็เดี๋ยวเสนอคอรมอตั้งเลยนะฮะเพื่อให้เป็นกลไกในการทำงาน
อย่างเร่งด่วนเร็วมากขึ้นครับอีกหนึ่งประเด็นคือทางด้านของธนาคาร
อาคารสงเคราะห์ครับมีการตอบรับนโยบายของรัฐบาลนะครับในการให้
สินเชื่อประชาชนก็โอกาสครบรอบเจ็ดสิบปีของธนาคารอาคารสงเคราะห์
จัดทำสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อสนับสนุนให้คนไทยครับมีที่อยู่อาศัย
เป็นของตนเองครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยผู้ด้อยโอกาสแล้วก็คน
อาคารสงเคราะห์แล้วก็รักษาการกรรมการผู้จัดการธอสก็บอกนะครับ
ว่าล่าสุดมีการปล่อยสินเชื่อมรวมไปแล้วกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท
คิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายสินเชื่อใหม่ในปีนี้ครับ
ยืนยันว่าตอนนี้สภาพคล่องเองก็เพียงพอในการปล่อยสินเชื่อใหม่ให้กับประชาชน
แล้วคาดการณ์ว่าจะออกนโยบายใหม่ได้เนี่ย
ซึ่งรัฐเองก็จะมีการออกนโยบายใหม่เพื่อหนุนให้เกิดการขับเคลื่อน
ในภาคอสังหาริมทรัพย์และโอกาสนี้ครับก็จะปล่อยสินเชื่อสังหาได้เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ครับในปีหน้านี้นะครับ